แล้วก็อย่าลืมส่งข้อความมาแลกเปลี่ยนกัน
วันนี้เราตั้งประเด็นไลน์เอาไว้หนึ่งเรื่อง

ในการลดน้ำหนักควบคุมสวดทรงองค์เอว
จะได้ไม่มีผลกระทบถึงขั้นกับเสียชีวิตนะฮะ

กับคำพูดที่เขาจะพูดกันเสมอว่า
ถ้าจะซื้อมอเตอร์ไซค์ให้กับลูก

เพราะมันเกิดเหตุแล้วมันแบบสูญเสียแล้ว
มันก็เอากลับคืนมาไม่ได้
คือมันเป็นเรื่องของหนังหุ้มเหล็ก

โทษทีนะเหมือนส่งลูกไปตาย

แต่เอาล่ะก่อนที่จะไปดูกรณีของน้อง

มาดูกรณีนี้ก่อนนะคะที่จังหวัดกระบีค่ะ
น้องอายุสิบห้าปีเป็นน้องนักเรียนชั้นมสี่

ขี่มอเตอร์ไซค์ปรากฏว่าเสียหลัก

มันไปดิกระเด็นไปอยู่ใต้ท้องรถกระบะคันนี้ค่ะ

ลากไปไกลสักประมาณสิบเมตรนะคะ
น้องเสียชีวิตคาที่เลยนะคะ

เอ่งชวนนะคะอายุสิบห้าปีค่ะ

ตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่
ทีนี้ไปสอบถามคนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
คุณผู้ชมมอเตอร์ไซค์ที่ไปประสบเหตุนะ

ก็วิ่งมาตามถนนตามปกติ
อย่างภาพในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่
จากนั้นรถของผู้เสียชีวิต

ทีนี้เราไปพูดคุยสอบถามคนที่เป็น

นายสามารถชัยวัดเป็นชาวจังหวัดพัทธลุง

ตัวเขาเองขับรถไปบ้านเพื่อน

ชะลอรถเลี้ยวเข้าบ้าน

เข้าใจว่ามีคนปลาของใส่รถ
เท่านั้นแหละค่ะโอ้โหตกใจเลยนะคะ

อายุสิบห้าปีไปเสียชีวิต

ตำรวจก็เลยเชิญตัวเจ้าของรถกระบะแล้วก็พยานที่เห็นเหตุการณ์เนี่ย
ไปสอบปากคำคุณดูนะในวงกลมสีแดงน้องขี่มาด้วยความเร็วนะ
สักพักหนึ่งไปพุ่งชนเสียหลักพุ่งชน
คือกระบะเขาขับเขาปกติ เออไปอยู่ใต้รถกระบะสุดท้าย
เสียชีวิตคาที่เลยนะคะ
ก็เป็นอุทาหรณ์สำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองนะคะ
ที่จะให้น้องขี่มอเตอร์ไซค์